ส่วนตำรวจภูทรภาคสองนะครับแถลงข่าวการจับเยาวชนวัย สิบเก้า ปี
ที่ฆ่าข่มขืนเศรษฐินีวัยห้าสิบสามปี
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรี
โดยเยาวชนที่ตกเป็นผู้ต้องหาก็รับสาภาพบอกว่าเป็นเพราะเมาครับ
พลตำรวจโทษธเนศพินเมืองงามผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับ
แถลงข่าวจับเยาวชนอายุ สิบเก้า ปี ผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์
และเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พร้อมด้วยของกลางมีดทำครัวโทรศัพท์สองเครื่อง
และเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ
โดยเยาวชนคนนี้เปิดเผยนะครับว่ากลางดึกคืนวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
ได้เข้าไปงัดหน้าต่างบ้านของนางสาวประพัชญา
เศรษฐาธนากรอายุ ห้าสิบสาม ปี ซึ่งเป็นชาวอำเภอสัตหีบ
แล้วก็เข้าไปลักทรัพย์และพบว่าผู้ตายนอนอยู่ในห้องนอน
และบอกจะแจ้งความกับตำรวจ
ตัวเองจึงใช้มีดแล้วก็ปากกาแทงที่ลำคอใบหน้า

จึงลงมือข่มขืนจนผู้เสียชีวิตสิ้นลมหายใจนะครับ
หลังจากนั้นจึงได้นำตัวไปค้นทรัพย์สินในบ้านแล้วก็หลบหนีไป
รับว่าที่ลงมือข่มขืนเพราะเมาและก็ต้องการเงิน
แล้วก็เพราะทะเลาะกับพ่อจนถูกไล่ออกจากบ้าน

ด้านผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคสองเปิดเผยว่า
เจ้าหน้าที่เพิ่งได้รับแจ้งว่าพบศพนางสาวประพัชญา
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเจ็ดวันหลังสืบสวน
ก็เลยทราบว่าเยาวชนอายุ สิบเก้า ปีเป็นผู้ลงมือ
จึงได้ติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไปครับ